ที่คู่รักข้าวใหม่ปลาหมอ มันไม่ได้มัน

แดนกับแพตตี้นั่นเองคู่นี้น่ารักคุณผู้ชม
แล้วคือล่าสุดเนี่ยเหมือนแบบไปซ้อมเลี้ยงหลาน

ไปเลยบ้านรุ่นพี่สุดที่รักพี่บีมจ้า
ตอนนี้ลูกเขาสี่แล้วเนาะจะตามทันหรือเปล่า
อุ้มหลานสาวฝาแฝดน้องไอวาแล้วก็น้องอัญญาค่ะลูกสาวคนสวยของพ่อบีมกวีนะคะ
พิธีนะฮะคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยบอกอาแดนอาแพทย์มาซ้อมมาสิ
มาดูงานนะเปล่าเออบ้างก็บอกว่าพี่แดนรีบมีทายาทไวนะเพราะ
ตอนนี้พี่บีมเขาล้ำหน้าไปแล้วสี่นะจ๊ะ
ก็เราได้เห็นถึงความใส่อกใส่ใจของทั้งแดนและแพตตี้ไม่น้อยนะ
คุณผู้ชมเขาแบบอุ้มน้องแบบตะมุตะมิธนุถนอมเลย
ประคองหัวหลานแบบว่าอุ้ยเซียนอยู่เหมือนกันนะ
แล้วยิ่งจังหวะนี้คุณผู้ชมพ่อบีมเนี่ย
ขอเป็นครูสอนอาแดนแบบตัวต่อตัวบอกว่าอุ้มเบบียังไง
แต่เอ๊ะคุณค่ะอุ้มไปอุ้มมาพากันเต้นเฉยเลยนะฮะ

ดูท่าคือแบบว่าคล่องมือเข้าตัวไปหมดเลย
พร้อมมากแล้วแหละได้เวลาปั๊มเบบีแล้วหรือเปล่า

พันไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นทีซ่าจะแบบวันวันๆมันเลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสานยิ่งเจอ เป็นไง น่ารักมาก
อันนี้ไม่ซ่าสั่นนะอุ้มแบบมั่นใจเลยนะ
แบบโอ้โหวงสวิงคุณพ่อใช้ได้เลย